มีแม่ค้าอุปกรณ์มือถือถูกชายนับสิบคนอ้างว่าเป็นตำรวจ
จับกลุ่มเรื่องของสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ก็บอกว่ามาขอมาตรวจค้นหน่อย
โกดังย่านเสือป่ามาร์เก็ตนะครับแต่ปรากฏว่าผู้ที่อ้างเป็นตำรวจเนี่ยนะฮะ
รีดไถเงินสองแสนก่อนที่แม่ค้าคนนี้ต่อรอง

เอาไปสองหมื่นได้ไหมคะนั่นบอกว่าได้

แต่ว่าท้ายที่สุดนะฮะก็ถูกฉกของไปอีกเกือบหกหมื่นบาท
ตอนนี้ตำรวจจริงตามจับตัว สาม คนนี้ได้แล้วนะครับ
ตำรวจจับกลุ่มนายวิศนุหรือว่านุ่มเป็ดประทุมทองอายุ สามสิบห้า ปี
ตามหมายจับในข้อหาร่วมกันบุกรุกเคหสถานและทำให้เสียทรัพย์
โดยรวบตัวได้ที่ด้านหลังอาคาร ห้าห้าห้า เสือป่ามาร์เก็ต เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพเนี่ยนะครับ
คดีนี้เกิดขึ้นมาตั้งแต่ช่วงวันที่ หก เมษายนแล้วนะ มีกลุ่มชายอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ ค่ะ
กว่า สิบ คนบุกเข้าไปตรวจค้นสิ่งของผิดกฎหมาย ภายในโกดังทาวน์เฮาส์สูง สอง ชั้น
ในซอยตรอกซุ่มใกล้เสือป่ามาร์เก็ตซึ่งภายในเป็นโกดังเก็บสินค้าเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ
ของนางสาวแววตาสอนสุภาพอายุ สี่สิบห้า ปี
นางสาวแววตาเล่าถึงเหตุการณ์ในวันนั้นบอกว่าก็ให้ลูกจ้างชาวกัมพูชาไปเอาสินค้าไปขายที่ย่านสำเพ็งตามปกติ
ปรากฏว่ามีชายชะกันประมาณสิบคนอ้างบอกว่าเป็นตำรวจที่มาตรวจสอบเรื่องของสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์
ก็เข้ามาตรวจ พร้อมกับรื้อค้นทรัพย์สิน ก่อนจะยื่นข้อเสนอบอกจ่ายเงินมา สองแสน บาท
แล้วก็พามาที่โรงพักจักรวรรดิไกลเกลี่ยกันจนเหลือจ่าย สองหมื่น บาท
โดยที่ไม่มีตำรวจมาลงบันทึกประจำวัน
ก็งงโอ้โหไปไกลเกลี่ยกันถึงโรงพักเนี่ยนะครับ
แต่ว่าเมื่อกลับมาตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่ติดตั้งไว้สี่ตัวรอบโกดัง
พบว่ามีสองตัวถูกถอดสายไฟออกไป
แต่อีกสองตัวยังสามารถบันทึกเหตุการณ์ไว้ได้
ปรากฏว่ามีภาพที่กลุ่มชายที่อ้างตัวเนี่ยนะฮะ
ฉกไปดื้อแบบนี้เลย
มูลค่ากว่า ห้าหมื่นหกพัน บาทนะครับ

เที่ยวโทรหาคนนั้นคนนี้ไม่งั้นจะเจ็บตัวหนักกว่านี้ แล้วก็ ขู่เอาเงินพี่อะ ขอเท่าไหร่ ขอที่สองแสน แล้วเป็นไงต่อ ขอที่สองแสนบาทไม่ได้เพราะพี่ไม่มีความผิดอะไรคุณต้องคุณต้องมีแสดงหมายค้นคุณจะจับคุณพี่คุณต้องรู้ว่า

ตรวจสอบว่าของพี่ตรงไหน เอ่อ ผ่านตรงนี้เลย

รายล้อมพี่อะ ใช่มา ไม่คือเขาพาจากนู่นมานี่เลย
ที่ด้านหน้า อยู่ข้างล่างเลยค่ะ เดินมา อยู่ข้างล่าง มารถมารถอะไร
พาเดินพาเดินจากที่นั้นมาเดินมา นี่นะฮะ ใช่ค่ะ ใช่ มันอยู่ ใกล้ จากโกดังอะนะ อ๋อจากโกดังมาหน้าโรง พัก อืมคือเขาก็ไม่พาขึ้นมาข้างบนมาพบตำรวจอะไรไงใช่ ไหมอ๋อ อืม ๆไม่ ไม่ ก็ไปล้อมพี่อยู่ข้างล่างว่าคุณต้องเคลียร์กันนะคุณผิดอย่างนั้นบอกพี่ผิดตรงไหนคุณก็แสดงเจตนามาสิเขาก็ไม่ยอมจะเอาเงินพี่ให้ได้ อะ

จริงแล้วตัวเองก็มีอาชีพรับจ้างทั่วไปแหละ

เพื่อนได้ไหว้วานให้มาช่วยขนของเท่านั้น

ของก็เลยมาช่วยเพื่อนนะครับ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบานจักรวรรดิ
บอกว่าเบื้องต้นจับกลุ่มผู้ต้องหาได้แล้วสามคน
คือนายวิศนุนายสมนึกน่วมในชาติอายุสามสิบปี

ซึ่งปรากฏอยู่ในภาพตามกล้องวงจรปิดเลย
แล้วก็ตรวจสอบไม่พบว่ามีบุคคลใดเป็นตำรวจจริง

ก็จะเร่งติดตามตัวผู้ต้องหาที่เหลือทั้งหมด
ดำเนินคดีตามกฎหมายโดยเร็วนะครับ
หากมีผู้เสียหายรายอื่นที่เคยถูกแก๊งนี้อ้างเป็นตำรวจ

สามารถมาชี้ตัวเพื่อดำเนินคดีเพิ่มต่อไปได้นะครับ